ของปลา แล้วคนที่เขาถ่ายคลิปเนี่ยเขาเป็นคนตกปลา ค่ะ
แต่เขาบอกอยากให้พวกคุณช่วยกันดู ตั้งชื่อให้น้อนหน่อย ยังไง
ลองดูค่ะเขาบอกมันเป็นปลาประหลาดประหลาดยังไงไปดูค่ะ

นี่ short body เออ เอาเข้าไป ดูดูหน้ามัน อืม

โอ้โห พี่ขวัญ ตัวไรคะ แปลกไหมล่ะคะ ตัวไร
ก็คุณขวัญพูดมาแล้วไงมันคือปลาอะไร เขาบอกว่าปลาอันเนี้ยมันเป็นปลาที่เป็นปลาแปลก
เขาบอกหัวมันเป็นปลาช่อนแต่ตัวมันดันคล้ายกับปลาหมอ
แล้วที่สำคัญมันสั้นแบบตะมุตะมิไซส์กำลังดี
หนุ่มคนนี้เอาไปโพสต์ในติ๊กต๊อกคุณเชื่อไหมคะเขาใส่แคปชั่นเอาไว้แบบนี้ว่าตั้งชื่อให้น้อนไหนครับ
แฮชแท็กปลาช่อนช็อตบอดี้เอาหัวจะปวด
ชาวเน็ตเข้าไปดูสองล้านแล้วนะคะในสองวัน
หลายคนไปแสดงความคิดเห็นบอกแบบนี้ว่าเอ๊ะสงสัยน้องเขาเนี่ย
พ่ออาจจะเป็นปลาหมอแต่แม่เป็นปลาช่อน ลูกครึ่งเหรอคะ
ปลาช่อนกับปลาหมอมันผสมพันธุ์กันไม่ได้ ออกมามันก็เลยกลายเป็นลูกครึ่ง
แต่แต่แต่มีคนบอกแบบนี้นะอันนี้เขาเรียกว่าช่อนส่งนะ
ช่อนทรงเชงอะไรสักอย่างเป็นปลาช่อนพิการที่มีลักษณะแบบตัวมันสั้น
แล้วเขาบอกจะนิยมในกลุ่มคนชอบเลี้ยงปลาแปลก ไม่ใช่
คือปลาดูดมั้ยเออปลาหลาดอ๋อขอบคุณค่ะจบจบจบจบจบ